ดูแม่แอฟสวยไปแล้วอีกหนึ่งคนก็เป็นสาวสวยเหมือนกัน
ชีมาพร้อมกับการร้องเพลงคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะงานเล่นละครเนี่ยเป็นงานหลัก
ส่วนงานร้องก็คือร้องเพลงจ้า
จริง จริงค่ะอย่างที่เห็นนะช่วงหลังมาเนี่ย
ปางกนารันออกงานอีเวนต์เมื่อไหร่ร้องเพลงเมื่อนั้น
คุณคิดเหมือนดิฉันไหม งานไหนงานนั้นลูกค้าเนี่ย เสียงดี
ปรางบอกตอนแรกนะพี่หนูก็ร้องชิวแหละ
แต่หลังโอ้โหมาถี่แบบไม่พักเลย
แต่เพราะใจรักเรื่องการร้องเพลงนะคะ
ปรางเลยบอกว่าเอาล่ะจริงจังมาเลยละกัน

สั่งซื้อไมค์ส่วนตัวไปเลยจ้า
เพราะว่านักร้องส่วนใหญ่เขาก็จะมีไมค์เป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ
ดังนั้นปรางฝากบอกลูกค้าทุกท่านผ่านสื่อมาณจุดนี้
เลิกจ้างไม่ได้แล้วนะคะ
เออไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ งานร้องเพลงเนี่ยค่ะหยุดร้องไม่ได้เลย
อินสตาแกรมให้ดูเลย มาเป็นชุดเลยคะไม่ in-ear อะไรบ้าง in-ear ซื้อแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้ดูอีกประมาณหลายเพลงเลยค่ะ จ้าใครจะไปกล้าเลิกจ้างล่ะไม่ได้หรอกคุณผู้ชมอะ
แล้วมันมีช็อตที่ทำให้ตัวเองเนี่ยน้ำตาไหลหลังร้องเพลงเศร้าออกมา

ที่จะโยงไปว่าแบบเอ้ยหรือว่าความรู้สึกกับคนเก่าที่มันยังค้างคาใจเนี่ย
มันเอ่อล้นขึ้นมาหรือเปล่ามันใช่สาเหตุนี้หรือไม่

ในซีนนั้นนะคือขอให้คนแบบเปิดไฟให้หน่อยรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนักร้องมากเออแล้วก็อยู่ดีไฟมันก็พุบพุบพุบพุบพุบขึ้นมาแล้วมันก็แบบโอ้โหมัน มันแบบมันดีใจมากใช่มันก็เลยเหมือนแบบปนกันหลาย ๆ อย่างจนแบบสุดท้ายมันก็แบบโหมันจะร้องไห้ที่มันรู้สึกว่าโดนกับ
รู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนักร้องมาก
รักขนาดนี้บวกกับเพลงเนื้อหาของเพลง ด้วยกับความรักอะไรต่างๆมันก็ส่ง พลังไป ตรงนั้นอะ ใช่เนาะทั้งร้องทั้ง เต้นอะ เออ อืมค่ะคือเข้าใจนะเพราะว่าอะไรปรางไม่ใช่นักร้องมืออาชีพแต่เขาทำได้เกินแบบมืออาชีพไปแล้ว ใช่ ยอด เลยอะสุดยอดจริง อืม ขึ้น เวทีใหญ่ขนาดนี้นะ เออ ไม่ ธรรมดา ค่ะ อะ คุณผู้ชมชื่นชมจริง ๆ เดี๋ยวนี้นักแสดงอะเขาร้องเพลง เอ่อ ด้วย แล้วก็แสดงหนังและแสดงละครไปด้วย อืม